ให้มีการบรรจุเป็นข้าราชการ
เนื่องจากว่าภาระงานที่หนักแล้วก็ไม่มีความมั่นคงในอนาคต
วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของพยาบาลเหล่านี้ว่า
ในแต่ละวันต้องมีภารกิจอะไรบ้าง
ติดตามได้จากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
นี่เป็นภาพภาระหน้าที่ของเหล่าพยาบาล
ที่จะต้องปฏิบัติงานดูแลคนไข้
โดยปกติในเวรหนึ่งกะจะต้องทำงานแปดชั่วโมง
ขณะที่บางวันจำนวนพยาบาลไม่เพียงพอต่อการดูแลคนไข้
ต้องทำงานถึงสิบหกชั่วโมง
หรือหากเข้าเวรเช้าบ่ายดึกในคราวเดียวกัน
จะเริ่มงานตั้งแต่ แปด นาฬิกากระทั่งถึง แปด นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
นางสาวมณัฐิตาซอมกระโทก
หนึ่งในพยาบาลวิชาชีพลูกจ้างชั่วคราวโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ทำหน้าที่พยาบาลมาแล้ว สาม ปี เปิดเผยว่า
แต่ละวันพยาบาลหนึ่งคนจะต้องดูแลคนไข้ แปดถึงสิบ คน
จากปกติพยาบาลหนึ่งคนดูแลคนไข้ สามถึงสี่ คน
งานหลักคือการดูแลคนไข้ นอกจากนั้นคืองานด้านเอกสาร
ในหนึ่งกะก็คือดูคนไข้ประมาณ สิบ คนขึ้นไป
ถ้าเกิดว่ามีต่อพยาบาลหนึ่งท่านนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีการเสริมเตียงก็อาจจะมากกว่านั้นค่ะ
เนื่องจากภาระงานที่มันมากขึ้นทำให้การให้บริการล่าช้า
บางทีเนี่ยก็จะมีคนไข้เกิดข้อร้องเรียนขึ้นนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาวะกดดันเหมือนกัน
แม้ว่าภาระหน้าที่จะแสนหนักแต่ไม่ได้ทำให้มณฑิตาย่อท้อ
ยังคงตั้งใจทำงานบริการคนไข้ด้วยใจ
และไม่คิดจะลาออกเพราะยังรอคอยอย่างมีความหวังว่า
จะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการเพื่อเป็นกำลังใจและสวัสดิการ
ด้วยความตั้งใจของตัวเองอยู่แล้วคือ
ไม่คิดที่จะลาออกจากโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าคิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ทำอาชีพนี้
แล้วก็อยากให้ทำเพื่อประชาชน
คิดว่าเราจะได้บรรจุข้าราชการนะคะ
คิดว่าในภายภาคหน้าเราจะดูแลพ่อแม่ได้
ด้านรองผู้อำนวยการฝ่ายพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากล่าวว่า
อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความเมตตากรุณาปราณีต่อคนไข้
และใช้ความอดทนต่อผู้ที่เจ็บป่วย
แต่เมื่อตัดสินใจทำหน้าที่นี้แล้วต้องดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด
เมื่อเราสามารถที่จะช่วยชีวิตเขาหรืออะไรเขาขึ้นมาได้
ถามว่าทุกคนรู้สึกภูมิใจมากแล้วถามว่าน้องรู้สึกเหนื่อยไหม
ถามว่าบางทีทั้งเวรเนี่ยข้าวไม่ได้กิน
ถามว่าเป็นวิชาชีพที่ทุกคนเห็นว่าเป็นวิชาชีพที่ดูดีและมีเกียรตินะคะ
แต่ถามว่าลึกแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ได้มองเราในแง่ของของตรงนี้ทุกคนไป
แต่เราก็ต้องปลูกฝังให้น้องรู้ว่าเออวิชาชีพเราเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ต้องเสียสละนะคะ
เมื่อเราเดินมาในทางนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้ตัวเราว่า
เราจะต้องทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุด
ในเรื่องของการดูแลตามที่เพลงที่ร้องมาในเรื่องของความกรุณาปราณี
เพราะพี่จะบอกน้องอยู่ตลอดเวลาว่าในเรื่องของเมตตากรุณาปานีเนี่ย
เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพึงมีในชีวิตพยาบาล
อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องบริการประชาชนด้วยความเสียสละ
แต่มีเพียงไม่กี่เหตุผลที่พยาบาลยังคงยึดวิชาชีพนี้
ซึ่งคงหนีไม่พ้นความรักมุ่งมั่นในวิชาชีพ
และตั้งใจทำเพื่อสาธารณประโยชน์ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน